แท่นเป็นผู้จัดละครเรื่องแรกนะ
แบบเต็มตัวแล้วด้วยนะคะคุณผู้ชมค่ะ
แล้วก็การทำงานในกองละครค่ะ

นอกจากนี้ค่ะสาวจุ๋ยก็ยังมอง
ครอบคลุมไปถึงไข้หวัดใหญ่ด้วยเลยนะคะ

ฉีดวัคซีนค่ะให้กับทีมงาน
นักแสดงโอ้ดีเหมือนกันนะดีนะ
รวมถึงสื่อมวลชนด้วยโอ้ขอบพระคุณค่ะ

ตอนนี้ค่ะละครก็คืบหน้าเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะ

ส่วนคุณสามีจะเป็นอะไรล่ะคะคุณ

เรียกได้ว่าลุยงานเต็มที่กันทั้งคู่นะคะ

แม้จะมีอุปสรรคนิดนะคะเพราะจุ๋ยเนี่ยคือตอนนี้อาจทำงานเยอะไง
คือต้องรอเวลาที่การปรับฮอร์โมนสักนิดนึง
แต่งานนี้ฝ่ายชายบอกว่าพร้อมลุยแล้วนะ
ขอใช้วิธีธรรมชาติพลางไปก่อนจ้า

ในการแบบปรับร่างกายให้ฮอร์โมนปกติก่อน

แต่ก็ทำอยู่ทุกเดือนนะฮะครับผมการบ้านละคร

การบ้านที่บ้านก็ไม่ขาดตกบกพร่องฝั่งนี้มีปัญหา
ฝั่งนี้พลอฝั่งนี้พลอ
ครับ ช่วงที่เราเราปรับสภาพร่างกายคุณหมอบอกว่า

พุทธกับคุณจุ๋ยก็สามารถแบบธรรมชาติไปก่อน
ได้เลยค่ะเผื่อจังหวะดีแล้วแบบน้องมาอะไรอย่างเงี้ย อื ม จ้า ค่ะ ส่วน เรือนหอของทั้ง คู่ค่ะที่สร้างมาตั้งนมตั้งนานแล้วนะแต่ ทำไมทำไมเออเราเราคนเกาหัวทำไมยังไม่เสร็จสักที จ๊ะ เออ เออเออ
ไม่ใช่อะไรค่ะเป็นเพราะว่าเป็นคนช่างเลือก

ออกปากเองเลยว่าบ้านก็คือบ้านค่ะคุณผู้ชม
พี่อีกสองเดือนเนี่ยเขาอยู่ได้แล้ว

สุดท้ายก็บางสิ่งบางอย่างก็ตัดสินใจที่จะต้องทุบทิ้งทำใหม่

บานเลยฮะตอนนี้ บาน มากครับ บ้านก็ คือบาน
ครับผม แต่ถ้าเสร็จเมื่อไหร่ เดี๋ยวให้ทุกคนได้ดูทางอินสตาแกรม อืมนะคะก็

เป็นกำลังใจให้คนทำบ้านทุกคนมันบานจริงๆค่ะคุณ
บ้านเข้ากับบานนะคะเข้าใจนะคะ